อากาศเรื่องของการเดินทางกันบ้างฮะ
เส้นออกอีสานต้องผ่านโคราชประตูสู่อีสานกันก่อน
รถเริ่มหนาแน่นแล้วจริงตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมารถก็เยอะแล้วนะฮะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ในการสำรวจตรวจสอบนะครับ
พบปริมาณของรถบนท้องถนนคุณดูสิโอ้โหออกเส้นอีสานกันเยอะแล้วนะฮะ
รถติดแล้วนะครับดังนั้นค่อยขับรถด้วยความใจเย็นกันนะฮะ
เขากลับภูมิลำเนาในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ทีมข่าวของเราสำรวจถนนสายสามศูนย์สี่ราชศรีมากบินบุรีนะฮะ
เส้นทางสายหลักที่เชื่อมระหว่างภาคตะวันออกกับจังหวัดทางภาคอีสาน
มุ่งหน้าตัวเมืองจังหวัดนครราชศรีมาอย่างที่เห็นแหละครับ
รถใช้เส้นทางขาออกหนาแน่นเต็มสองช่องจราจรมีบางคันคุณ
นู่นเปิดเลนส์พิเศษ ใช่ไปออกซ้ายเองไงคะ
ไม่ได้นะคุณนะนะฮะผิดกฎหมายนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจุดก่อสร้างสะพานวงแหวนรอบเมืองนะครับ
ก่อนถึงแยกสวนสัตว์โคราชผู้ใช้รถต้องใช้ทางเบี่ยงอ้อมจุดก่อสร้าง
ระยะทางยาวกว่าสามกิโลเมตรดังนั้นคุณผู้ชมว่าตรงนี้จะเป็นอัมพาตไหม
อมภาษณ์เหมือนกัน มีการก่อสร้างด้วย
แม้ว่าจะคืนผิวการจราจรก็ตามนะฮะ
ทีนี้ครับก็จะมีป้ายแจ้งเตือนทางกำลังก่อสร้างและ
สาธารณะก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ตรงนี้มีจุดตัดไฟแดงทางแยกสวนสัตว์อีกทำให้รถไม่สามารถทำความเร็วได้ก็เกิดการชะลอตัวสะสมติดยาวแบบนี้ศูนย์บริหารจราจรตำรวจภูธรนครราชสีมานะครับ
ประสานแขวงทางหลวงนครราชศรีมาเพื่อคืนผิวการจราจร
จุดที่มีการก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมถนนทุกเส้นทาง
ภายในวันนี้แล้วนะครับเพื่อรองรับการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชน
ในช่วงเทศกาลปีใหม่คาดว่าก็จะเริ่มเดินทางกันอย่างคึกคัก
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดทั้งสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ